มาดูพฤติกรรมแมนของผู้ชายคนหนึ่งกันหน่อย
คุณผู้ชมนะฮะวิธีกรรมเขาเยอะมาก
ก่อนหน้านี้เคยไปขับรถปาดหน้าของคุณหลุยสก๊อตมาก่อน
ล่าสุดไปขับรถปาดหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง
ชูนิ้วกลางใส่ถุยน้ำลายใส่

ผู้หญิงเหรอขอโทษจากเบบี

ท่าทางเปลี่ยนเลยฮะอันนี้ย้อนกลับไปเหตุการณ์
คือรถคันนี้เป็นรถยนต์หรูมากเลยนะครับ
หน้าของคุณหลุยหลายครั้งแกล้งเบรกให้ชนขับสายไปสายมา
หลุยก็ลงไปให้ดูบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ในการขับรถบนถนนแบบนี้
มันอันตรายมากกับตนเองและผู้อื่น
ถ้าวันนี้ผมอารมณ์มากกว่าสติเนี่ยคงจะเกิดอะไรขึ้นแน่
ก็มีการโพสต์ไปแล้วแต่ล่าสุดคุณผู้ชม
มีคนในโลกออนไลน์เอาคลิปคลิปหนึ่งมาให้ดูเป็นคลิปนี้ครับ
แล้วรถคันที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นรถคันเดียวกัน

ปาดหน้าคุณหลุยสก๊อตคุณผู้ชมคน

อะไรคะ พี่ทำไม ก็หนูเห็นพี่จอดหนูก็เลยนึกว่าพี่เจอไอ้นี่ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ๋อผู้หญิงเหรอโทษที โทษทีจ้ะ

แล้วถ้าเป็นผู้ชายมันจะเป็นยังไงล่ะ ถ้าเป็นผู้ชาย
คงจะแบบมีมีสาวหมัดใส่อะ โอ้โหนี่พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะ มันจะยังไงนะ
ขับรถยนต์หรูแลนดโรเวอร์มาเปิดประตูนะ เคาะกระจกเลยนะเหมือนต้องการจะหาเรื่องอะ
พอเห็นอ๋อผู้หญิงเหรอโทษทีโทษทีจ้ะเบบีแล้วเดินกลับไปโอ้โหนะฮะ
ผู้โพสต์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองของสามสิบมิถุนายน
ขับรถอยู่ดีดีก็มีคนมาหาเรื่องงงในงงคือผู้ชายคนนี้นะ
ทั้งข้างหน้าก็เนี่ยฮะจอดทิ้งอย่างนี้ฮะแล้วมันรถก็ติดอะครับ
รถติดมากเลยนะแล้วก็จะเลี้ยวออกจากซอยไปก็เลี้ยวไม่ได้
แต่ผู้ชายคนนี้ขับรถไปขวางแล้วก็ถุยน้ำลายใส่รถเธอด้วย

จากนั้นก็ตามเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปเลยครับ
มีผู้ชายมานะฮะเดินเข้ามาเคาะกระจก
บอกว่าโอ้โหถ้าเกิดแฟนเธอเป็นคนขับนะ
ไม่รู้มันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่โชคดีเธอเป็นคนขับคนเดียว

ก่อนถึงแยกเอกมัยซอยห้าในกรุงเทพก็ฝากเตือนเอาไว้
และสุดท้ายท่าทีของผู้ชายคนนี้ก็อ่อนลง

เธอก็บอกว่าเธอไปทานข้าวกับเพื่อนแถวทองหล่อ
ช่วงปากซอยเอกมัยซอยห้ามีรถคันนี้ครับไปจอดขวางอยู่ที่
บริเวณฝั่งประตูคนขับแล้วก็เปิดออกมา
แล้วก็มีชายในคลิปนี่แหละยืนวนไปวนมาบริเวณท้ายรถ
ต่อมาก็เดินมาเคาะกระจกรถของเธอ
แล้วเธอก็ตัดสินใจเปิดกระจกลงไปถามว่ามีอะไรคะพี่
แล้วพออย่างที่คุณผู้ชมเห็นพอเห็นเป็นผู้หญิง
ท่าทางเปลี่ยนยิ้มเลยจ้ะ ขอโทษที่จะเบบีเลยนะฮะนะฮะ ค่ะ
ต่อมาก็มีเพื่อนส่งลิงก์มาให้ดูว่ารถคันนี้มันเป็นรถคันเดียวกัน
กับที่เคยไปขับรถปาดหน้าของคุณหลุยสก๊อตมาก่อน
แสดงว่าพฤติกรรมของเขามากมายนะมากมายเหลือเกินนะครับ
ยังไงขับรถต้องระวังแล้วก็มีสติกันด้วยนะครับ